ไปดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นกับน้องจ้อยนะครับหญิงสาวที่จังหวัดอ่างทอง
ที่ถูกสามีที่ชื่อว่าในตั้มเนี่ยในตั้มนี่เป็นชื่อเล่นนะ
ฆ่านะครับแล้วก็เอาศพไปฝังไว้เพื่ออำพลางคดีที่สวนมะม่วง
ที่พ่อตัวเองรับจ้างเฝ้าสวนมะม่วงอยู่
วันนี้ตำรวจตัดสินใจไม่นำตัวในตั้มไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
หลังจากที่ควบคุมตัวได้เมื่อวานนี้ เกรงว่าจะถูกประชาทัณฑ์
ใช่ค่ะเพราะว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขารอค่ะ
ใช่เขารอดูหน้าเขาจะถามว่าทำไมถึงลงมือก่อเหตุได้โหดเยี่ยมแบบนี้
เพราะว่าอยู่กินกันมาเป็นสิบปีเนี่ยฝ่ายน้องจ้อยที่เสียชีวิตเนี่ย
เป็นฝ่ายทำงานหาเลี้ยงในตั้มด้วยซ้ำ นะ
แถมพอก่อเหตุแล้ว ยังไปเรียกพ่อมาช่วยฝังศพอำพลางศพอีก
ค่ะนี่พ่อก็โดนแจ้งข้อหาไปด้วยเนี่ย
โดนทั้งคู่นะฮะท่านผู้ชมครับเช้า
วันนี้ครับตำรวจสพแสวงหาคุมตัวในเมฆสุขคำชื่อเล่นชื่อในตั้มอายุสามสิบสองปีนะครับ
เป็นผู้ต้องหา ฆ่านางสาววันนิดาบุญเนธหรือว่าจ้อยอายุ ยี่สิบห้า ปีที่เป็นภรรยาที่บ้านพักของตัวเอง
แล้วก็ร่วมกับพ่อของตัวเองคือนายวัญชัยสุขคำอายุหกสิบสองปี
ขนศพจากบ้านไปฝังอำพรางในสวนมะม่วง ไปฝากขังที่ศาลนี่นะฮะไม่ทำแผนแล้วครับวันนี้
เพราะว่าโอ้โห คนรอเยอะเหลือเกิน ไปนี่ไม่รอดแน่นะครับตำรวจบอกประเมินแล้วเอาไม่อยู่แน่ๆนะฮะ
เหตุการณ์ที่เป็นจุดไปเจอศพเนี่ยคือสวนมะม่วงในพื้นที่หมู่เก้าตำบลบ้านพรานอำ
แสวงหาจังหวัดอ่างทองนะครับตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอ่างทองนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยหนีกบดานไปอยู่นู่นลบบุรีนะครับ
หลังจากที่เขาตามหาน้องจ้อยอยู่หลายวันตัวเองก็อ้างว่าเดี๋ยวผมจะขี่จักรยานยนต์ไปตามหาเมีย
หายไปเลยฮะหลังจากที่เขาเจอศพในสวนมะม่วง
ก่อนหน้านี้ตำรวจตั้งใจว่าจะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
บ้านที่ลงมือฆ่าภรรยาฮะที่บอกว่าบีบคอเขาจนเสียชีวิตเนี่ย
แต่เกรงว่าจะถูกรุมประชาธรรมนะครับเนื่องจากครอบครัวของน้องที่เสียชีวิต
เขาโกรธแค้นมากแล้วมีชาวบ้านอีกเยอะแยะ ที่รู้ข่าวก็รอดูการมาทำแผนนะครับ
เลยตัดสินใจนำตัวไปฝากขังเลยนะครับข้อหาแจ้งไปแล้วนะครับ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ร่วมกันซ่อนเร้นอำพลางศพ
ซึ่งร่วมกันซ่อนเร้นอำพลางศพเนี่ยพ่อของนายจ้อยก็โดนแจ้งข้อหาคู่กับลูกชายไปด้วย
นายวัญชัยวัยหกสิบสองปีนะฮะพ่อของนายตั้มนะฮะ
ถูกแจ้งข้อหาไปด้วยนะครับร่วมกันซ่อนเร้นอำพลางศพนะครับ
ส่วนที่หน้าบ้านของในตั้มผู้ต้องหานะครับ
ที่เคยอยู่อาศัยกับน้องจ้อยภรรยาบ้านหลังเกิดเหตุที่ทำร้ายเขาจนเสียชีวิต
วันนี้ครอบครัวกับญาติญาติของน้องจ้อยรวมถึงเพื่อนบ้านเนี่ย
เป็นสิบคนนะฮะไปรออยู่ครับ
หลังจากรู้ข่าวว่าเดี๋ยวตำรวจจะพาตัวในตั้มมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่สุดท้ายตำรวจก็ไม่ได้พาตัวมานะครับเอาตัวไปฝากขังเลยนะครับ
แม่ของน้องจ้อยนะครับชื่อว่านางบุญชูบุญเนธอายุสี่สิบเจ็ดปี
บอกกับทีมข่าวของเรานะครับ นี่ฮะคุณแม่ยังร้องไห้
คุณแม่เจอวันไหนก็ร้องไห้ทุกวันบอกยังทำใจไม่ได้
นี่วันนี้คุยกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราก็ร้องไห้
แม่บอกไม่พอใจเลยที่ตำรวจไม่เอาตัวในตั้มผู้ต้องหามาทำแผน
เพราะทั้งแม่นะแล้วก็ญาติญาติทุกคนเนี่ยเฝ้ารออยู่
รอจะถามหน้าในตั้ม ว่ามาฆ่าน้องจ้อยทำไม
ทั้งที่อยู่กินกันมาเนี่ยเป็นสิบปี
แม่บอกว่าลูกสาวของแม่เนี่ยนะที่อยู่กับในตั้มเนี่ย
ต้องเป็นฝ่ายทำงานหาเงินช่วยเหลือในตั้มมาตลอดด้วยซ้ำ

หาเงินมาซื้อจักรยานยนต์ให้ในตั้ม
หาเงินมาซื้อข้าวของเครื่องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบ้านของในตั้ม
หาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟในบ้านในตั้ม
ลูกสาวของแม่เนี่ยก็คือน้องจ้อยเนี่ยแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ตั้มแทบไม่ได้ทำมาหากินอะไรเลย
หนำซ้ำนะครับในตั้มเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุนะ
ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์นะฮะเจ็บหนักนะครับแทบพิกลพิการ
ฝ่ายของน้องจ้อยนี่แหละต้องมาบอกให้พ่อกับแม่เนี่ยช่วยไปหากู้เงินให้หน่อย
ประมาณสี่ห้าหมื่นบาทเอามารักษาตัวในตั้ม
จนตัวในตั้มเนี่ยปลอดภัยหายดีนะ
ทุกวันนี้เนี่ยแม่ของน้องจ้อยบอกว่ายังต้องใช้หนี้เงินก้อนนี้อยู่เลยนะคุณเขียนมาสอน ค่ะ
เงินห้าหมื่นบาทที่เอามารักษาในตั้มเนี่ย แต่กลายเป็นว่าเอ้า มาฆ่าลูกแม่ซะแล้ว
แล้วลูกแม่ตายเนี่ย แต่แม่ก็ยังต้องไปใช้หนี้ให้ไอ้ตั้มอยู่อะ
แม่บอกจะให้แม่ทำยังไงเนี่ยคุยกับคุณศักดิ์สิทธิ์ไปก็ร้องไห้ไป
ที่ในตั้มอ้างว่าทำไปเพราะหึงหวงนะก็เลยใช้แขนล็อกคอน้องจ้อยจนเสียชีวิต ทำตอนนอนหลับนะครับ
เพราะว่าหึงหวงคาดว่าน้องจ้อยเนี่ยจะตีตัวออกห่างจะไปมีคนอื่น
แม่บอกไม่เชื่อเลยนะ แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าในตั้มเนี่ยจะทำร้ายลูกสาวแม่จนเสียชีวิตเพียงคนเดียวด้วย
เพราะว่าตัวในตั้มเนี่ยที่ประสบอุบัติเหตุในตอนนั้นเนี่ย แม้จะหายมาแล้วนะออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่แขนขาซีกหนึ่งยังไม่มีแรง
แล้วจะมาล็อกคอลูกสาวรัดคอลูกสาวแม่จนเสียชีวิตได้ยังไง มีใครมาช่วยด้วยหรือเปล่าตอนนั้นน่ะ

ไม่เชื่อคนที่ตายมันพูดไม่ได้ใช่ไหมคนที่เป็นมันยังอยู่มันพูดได้จริงไหมก็คิดดู ว่าเขาจะรัดคอลูกเราได้ไหม ถ้าเขาตื่นนะ ตื่นนะรัดคอไม่ได้แน่
เพราะขาเขาก็ไม่ดีดามเหล็กขาเป๋ แขนข้างนี้ก็แรงไม่สมบูรณ์เหมือนข้างนี้เขามีแขนขาข้างเดียวที่แข็งแรง แล้วเขาจะทำได้ไหม แล้วลูกเราเป็นคนแข็งแรง เป็นไรจะสู้ไม่ได้จริงไหม
แม่ของน้องจ้อยบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับ ตอนที่กำลังนั่งมองรูปลูกสาวอยู่ที่หน้าโลงศพนะคุณเขมสอน มันมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นนี่ฮะสถานที่ตั้งศพน้องจ้อยเนี่ยฮะ คุณแม่บอกว่า ดูไปที่รูปลูกสาวเนี่ย แล้วก็เห็นว่าเอ้ย ทำไมลูกสาวเนี่ยยิ้มให้ ตอืม อนนั้นก็ตกใจคิดว่าตาฝาดหรือเปล่าพยายามขยี้ตา
ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ พอดูอีกทีเอ้า รูปลูกปกติเนี่ยเนี่ยฮะรูปนี้ฮะ แต่แม่บอกพอดูไปเมื่อวานนี้ น้องจ้อยยิ้มให้ นะครับ พอขยี้ตาอีกทีหนึ่งเอ้ารูปกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วจากนั้นไม่ถึงนาทีมีเสียงโทรศัพท์มือถือแม่โทรเข้ามานะครับพอรับสายค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่บอกว่าจับในตั้มได้แล้วนะ จับในตั้มที่ก่อเหตุฆ่าลูกแม่ได้แล้วก็เลยเชื่อว่าในตอนนั้นเนี่ยน้องจ้อยน่าจะมา
แม่ว่าคนร้ายถูกจับได้แล้วแม่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว
มั้งกูว่าคิดอยู่คนเดียวพูดนะ ก็แงกลับมันก็เหมือนเดิมไม่ยิ้มนะ แล้วตอนนี้ แก๊กเดียวเท่านั้นเอง ก็มีคนโทรมาบอกว่าจับคนร้ายได้แล้วเออเราก็เลยคิดว่าเออลูกมันคงดีใจว่าจับได้แล้ว แม่ของน้องจ้อยอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายตั้มเนี่ย
อยากให้แจ้งข้อหาให้แบบสุดไปเลยเอาแบบประหารชีวิตไปเลย
อยากให้ในตั้มเนี่ยมาขอเข้ามาศพของลูกสาวแม่ด้วยนะครับ

บรรยากาศที่งานศพของน้องจ้อยวันนี้นะครับ
ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดพวงทองที่ตะบนแสวงหาที่อ่างทองนะครับ
วันนี้ก็มีคนมาแสดงความอาลัยกันตลอดทั้งวันนะครับ
มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งนะครับ บอกว่ามันมีเรื่องราว หลอนเกิดขึ้นนะนะ
ที่เล่าให้คุณศักดิ์สิทธิ์ฟังนะครับทุกผู้ชมครับเนี่ยฮะ
ที่เขามาร่วมงานศพกันเนี่ย บอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์บอกว่า
เมื่อช่วงค่ำของวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะ
วันนั้นยังตามหาน้องจ้อยกันอยู่นะ ยังหาไม่เจอนะ

แต่ถ้าตามข่าวก็คือถูกฆ่าแล้วก็ฝังไปแล้ว
แต่เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่า สามีเนี่ยตอนนั้นเดินออกมายืนหน้าบ้าน
ซึ่งหน้าบ้านติดอยู่กับทุ่งนา
แล้วพอมองไปที่เถียงนาห่างจากบ้านไม่ไกล
เห็นน้องจ้อยนั่งเก้าอี้โยกอยู่ที่เถียงนา
แล้วก็โยกเก้าอี้แบบโยกไปโยกมาแบบช้า

เพราะคิดว่าสงสัยน้องก็คงมานั่งเล่นมั้ง
เนี่ยฮะ กระทั่งยี่สิบสิงหาคม
ญาติญาติเขาไปตามหาน้องจ้อยที่สวนมะม่วงอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ไปพบว่าอ้าวถูกฆ่าฝังดินอยู่นะครับ
โอ้โห แล้วพอไปไล่ไทม์ไลน์มาเนี่ย
มันเกิดเหตุมาก่อนที่จะเจอเมื่อคืนนี้ไง อืม
ก็เลยเชื่อกันว่าที่เห็นต้องเป็นวิญญาณน้องจ้อยแน่นะครับ
ตอนนั้นอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว
ก็เลยมาปรากฏตัวให้ชาวบ้านเห็นนะครับ
คือคนที่เล่าให้เราฟังบอกว่า
ได้ฟังจากสามีที่เล่าให้ฟังเนี่ยโอ้โหขนหัวลุกเลย
ถึงขั้นไม่กล้าเดินไปแถวที่แถวนั้นที่ต้องเป็นจุดที่ผ่านบ้านน้องจ้อยเลยอะ ค่ะ แล้วก็นั่งเห็นแฟนเขาเห็น แต่นี่นี่เขาไม่เล่านี่ฟังเขากลัวนี่กลัวกลัวนี่ไปนาไม่ได้

ส่วนที่มีกระแสข่าวนะครับบอกว่าเจ้าของสวนมะม่วง

ไปยื่นประกันตัวนายวัญชัยพ่อของนายตั้ม
นายวัญชัยที่ร่วมกันอำพลางศพลูกสะพ้ายอะนะ
แล้วเขาเป็นคนงานรับจ้างเฝ้าสวนมะม่วงแห่งนี้ไง
มีข่าวว่าเจ้าของสวนมะม่วงไปประกันตัวให้แล้วเนี่ย

ถามเจ้าของสวนมะม่วงนะครับเขายืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
เขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นขอชี้แจงด้วยว่าไม่จริงนะครับ

ถ้าจะมาทำงานรับจ้างเฝ้าสวนให้เขาต่อก็ทำได้นะ
เพราะโดยปกติก็ถือว่าก็นิสัยก็ดีแหละก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่ได้ประกันเหรออ๋อตำรวจปล่อยตัว
ไม่ได้ประกันตัวอะไรออกมาเนอะ
แล้วทีนี้จะให้เขาดูแลสวนต่อไหมฮะหรือว่ายังไง
ถ้าเสร็จคดีแล้วก็ ก็ดูแลสวนได้ครับเพราะว่าแกเป็นคนดี
แกทำงานที่สวนนี้มากี่ปีแล้วครับ

อืมแต่แกก็ช่วยดูอะไรตลอดเนอะ
เป็นคนดีมากเลย อืม
อันนี้มุมมองเจ้าของสวนเขานะฮะ
ตั้มผู้ต้องหาจะมาขอเข้ามาศพนะครับ แต่ทีนี้ด้วยสภาพของการเสียชีวิตที่ไม่ปกติ
ก็เลยจำเป็นต้องบำเพ็ญกุศลคืนนี้คืนสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้จะทำพิธีชะพนักกิจศพนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้นะคะมีชาวบ้านหลายคน
เขาก็มาเล่าให้กับครอบครัวของน้องจ้อยฟังแต่ก็เป็นในมุมเรื่องแปลกเรื่องหลอนนะคะ
คือชาวบ้านก็บอกว่าหลังจากน้องจ้อยหายตัวไปกลางดึกคืนวันที่ สิบแปด สิบเก้า สิงหาคมเนี่ยค่ะ
มีหลายคน เห็นน้องจ้อยว่านั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่ศาลาริมถนนหน้าบ้าน
ก็เป็นบ้านของพ่อแม่ค่ะแต่น้องจ้อยไม่ยอมเข้าไปในบ้าน
ตอนแรกเนี่ยชาวบ้านก็คิดว่าเป็นลูกสาวคนเล็กของบ้านนี้ ครับ
แต่พอถามไปถามมาอ้าวปรากฏว่าไม่ได้ไปนั่งเล่นอยู่ที่สาราหน้าบ้านในคืนนั้น
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเห็นกันหลายคนนะคะก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นวิญญาณของน้องจ้อย
ที่กลับมาหาพ่อแม่แต่เข้าบ้านไม่ได้เพราะว่ามีเจ้าที่เจ้าทางดูแลอยู่ค่ะ
พ่อของน้องจ้อยเองคุณพ่อสำริทบุญเนธอายุสี่สิบห้าปี
พ่อก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ตอนดึกนะคะ ครับ
พ่อบอกพ่อเห็นเห็นลูกสาวเหมือนกับเป็นเงาอะค่ะเป็นเงานอนกอด
นางบุญชูภรรยาอยู่ก็คือแม่นะแต่พ่อบอกว่าพ่อไม่ตกใจอะไรนะ
พ่อเห็นเป็นเงาเฉยพ่อก็แค่ลุกขึ้นมาดู
พอลุกขึ้นมาดูปุ๊บเห็นว่าผ้าปูที่นอนบนพื้นเนี่ย เปียกน้ำ
ก็เลยเชื่อว่าวิญญาณของลูกสาวน่าจะมาหา ส่วนที่เปียกน้ำก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
ร่างของน้องจ้อยถูกฝังในร่องสวนที่มีน้ำขังอยู่ ทีนี้ค่ะพ่อบอกว่า
พอรู้สึกว่าเหมือนกับวิญญาณของลูกสาวมาหาพ่อก็เลยอยากจะบอกลูกสาวไปว่า
ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้ว ครับ
เห็นเป็นแบบว่าเขาไปนอนกอดแม่เขาเขาเคยมานอนกอดแม่เป็นประจำ
แล้วก็มาน่าจะมาหาน้องเขาด้วยอะเพราะว่าเสื้อ
ข้างล่างเปียกหมดเลยข้างบนไม่เปียกอะ
เพื่อไอ้เนี่ยเป็นผ้าผ้าปูที่นอน